คือผมดูจากสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นช่วงก่อนเลือกตั้งแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าพรรคอนาคตใหม่เป็นพรรคที่ถูกยื่นเรื่องร้องเรียนเยอะ
ก็มั่นใจนะครับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนที่มีให้กับพรรคอนาคตใหม่
ในรอบหลายเดือนที่ผ่านมามันพิสูจน์แล้วว่าการทำงานการเมืองด้วยอุดมการณ์ มันมีผู้สนับสนุนจริงๆ
นี่คือสิ่งที่พวกเราชาวอนาคตใหม่ภูมิใจที่ได้สร้างพรรคแบบนี้ขึ้นมา
ถึงวันนี้ยังมุ่งมั่นยังแน่วแน่ไม่ได้น้อยลงเลยตั้งแต่วันแรกที่ตั้งพรรค

นี่คือลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเผด็จการ
ดังนั้นผมคิดว่า สิ่งที่พวกเราทำแน่นอนที่สุด

หมดเวลาแล้วสำหรับเผด็จการ
รอบนี้และในอนาคต
ตลอดไปมันหมดเวลาแล้ว
ดังนั้นสิ่งที่เราเสนอให้กับสังคม

ต่อคนที่ยึดอำนาจไปจากประชาชนแน่นอน
คือการดิ้นรนครั้งสุดท้ายของเขา

อนาคตใหม่กำลังถูกกระบวนการกลั่นแกล้งอะไรอย่างนี้หรอหรือยังไง
หรือความหมายของว่าลมหายใจเฮือกสุดท้ายอะไรอย่างนี้มันคืออะไร
ก็ต้องบอกว่าถ้าเราดูนะครับสิ่งที่ผมและหรือพรรคอนาคตใหม่ได้รับการโจมตี
ในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาก็ต้องเห็นว่ามีการกระทำอย่างเป็นระบบ

นั่นก็คือมีการใช้เพจนะครับช่องทางโซเชียลมีเดียหลายช่องทางที่ประสานงานกัน
เอาเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมาทำให้เป็นประเด็น และพยายามจะจุดประเด็นนั้น สร้างธนาธร ให้กลายเป็นปีศาจ
ผมก็ต้องบอกว่านี่ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่ากระแสนิยมของพรรคอนาคตใหม่ แรงขึ้นทุกวัน
จนทำให้พวกเขาต้องสกัดกั้นเรา
ผมเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับว่าที่พวกเราตัดสินใจมาทำงานการเมืองไม่มีใครประสงค์ร้ายกับบ้านเมือง
พวกเราอยากจะพาบ้านเมืองออกไปข้างหน้ามาทำงานด้วยความจริงใจไม่ได้คิดว่ามาทำงานการเมืองเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว
เพื่อจะทำให้พวกพ้องร่ำรวยขึ้นแต่อยากสร้างประเทศไทยที่คนไทยทุกคนเท่าเทียมกัน
ประเทศไทยเท่าทันโลก และเพื่อจะไปถึงตรงนั้นจำเป็นที่จะต้องปลดปล่อยศักยภาพของประเทศไทยด้วยการทำลายโซ่ตรวนที่พันธนาการศักยภาพของเราอยู่
และโซ่ตรวนนั้นก็คือกองทัพที่เป็นปฏิปักษ์กับประชาธิปไตยที่เราจะต้องจัดการมันนะครับ
ดังนั้นผมก็ต้องบอกว่า ไม่มีความประสงค์ร้าย กับประเทศ มีแต่ความตั้งใจดี มีแต่ความมุ่งมั่นที่อยากจะได้สังคมแบบนั้น
นอกจากส้มตำก็อนาคตใหม่ล่ะค่ะที่นัวอยู่ตอนนี้นะคะ